คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าตัดอารมณ์กันหน่อย
จะกลายมาเป็นวาระแห่งชาติไหมเนี่ย

นี่ฮะไส้กรอกอีสานอยู่ข้างผมพร้อมผัก
แล้วก็น้ำจิ้มบางส่วนที่มีคนในโซเชียลเขาบอก
หรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะ

เออบางคนแบบน้ำจิ้มขม
น้ำจิ้มขมคืออะไรเดี๋ยวต้องหาคำตอบนะคะ
แต่ถามคุณผู้ชมนะระหว่างนี้ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาเลยค่ะ

เพราะอะไรรู้ไหมเรื่องของเรื่องมาจากนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนที่อยู่ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะไปอัดคลิป
ปรากฏว่าเธอไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วไปซื้อไส้กรอกอีสาน
ทีนี้ไม่ได้น้ำจิ้มเธอบอกงงเลยอะ
คลิปสั้นมากแต่เป็นไวรัลเกือบสามล้านวิว

คลิปแค่นี้เองคุณเขาบอกคนอีสานงง
ไส้กรอกอีสานที่เชียงใหม่ไม่มีน้ำจิ้ม
และอีกประโยคนึง culture shock
มันเป็นเรื่องแบบราวทางวัฒนธรรมเลยเหรอ?

ทีนี้คอมเมนต์ก็เข้าไปโอ้เพียบเลยค่ะ

ฝ่ายที่บอกว่าเฮ้ยไส้กรอกอีสานดั้งเดิม
เขาไม่มีน้ำจิ้มหรอกกินกับผักเคียง
อย่างขิงอย่างพริกอย่างกะลำ

ไม่ได้มันต้องมีน้ำจิ้ม
ให้มันชุ่มหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่จิ้ม

มีคนเข้าไปแจ้งนะนี่ที่ตากก็ไม่มีน้ำจิ้มค่ะ
แต่บางที่บอกที่ระยองไม่มีค่ะ

คุณดิฉันพยายามรวบรวมนะ

มีอุดรอุบลบุรีรำศรีสะเกด

เนี่ยที่ดิฉันเห็นผ่านตาเนี่ย ครับเขาบอกว่ามี
น้ำจิ้มเหรอ แล้วเขาบอกเป็นน้ำจิ้มอะไรป่ะ ใช่ต้องมีน้ำจิ้ม เขายังเขา
ไม่ได้บอกบางคนเขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มไก่บางคนบอกเป็นน้ำจิ้มแจ่วบาง
เรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติแบบนี้

คือมันมีคนดิฉันก็เห็นในติ๊กต๊อกเหมือนกันนะ

ไส้กรอกอันนี้เขาเรียกไส้กรอกอีสานไหมคุณผู้ชม

แล้วดูสิพ่อค้าใส่น้ำจิ้มให้จริง

เขาบอกว่าจะต้องเป็นไส้กรอกที่มันเป็นลูกเล็กกลมแบบนี้เท่านั้นนะ
ไม่ใช่ไส้กรอกวุ้นเส้นหรือไส้กรอก ที่มันยาวหน่อยเออ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นไส้กรอกลักษณะแบบรียาวหน่อย
อันนั้นไม่มีน้ำจิ้มอันนี้ต้องเป็นกลมลูกเล็ก

ตั้งแต่เมื่อคืนและทีมงานข่าวเที่ยงเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย

แล้วตอนเช้านะเราให้นักข่าวไปดูเลย
ไปดูซิว่าคนอีสานดั้งเดิมน่ะ

เราไปหาคุณยายคำพองค่ะอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะ

ใช่โอ้โหเห็นข้างหน้าแขวนเอาไว้แบบนี้
นี่เป็นเจ้าของร้านครัวคำพองค่ะ
เพราะว่าร้านของคุณยายเนี่ยนะมีทั้งไส้กรอกมีทั้งหม่ำส้มต่อน

ตั้งแต่ยายทำมานะที่ร้านมีน้ำจิ้มให้

คือจะชอบเปรี้ยวชอบขมชอบหวานสั่งได้หมด
นี่แหละคุณที่เขาเรียกว่าอะไรนะ

ไส้กรอกข้าวจริงจะมีน้ำจิ้มให้อยู่แล้ว
รสชาติมันจะหวานหน่อยมากินคู่กับขิงดอง

คือกินห่อใส่เข้าปากแบบนี้เลย
ฟังยายคำพองค่ะ มาหาเฮ็ดมาห้าสิบปีอะ อืมห้าสิบปีนี่ไส้กรอกอีสานนี่มีน้ำจิ้มบ่ แล้วแต่คนชอบค่ะบางคนก็ชอบขมบางคนก็
อบเปรี้ยว แล้วแต่เขาสิสร้างเอาบางคนเขาก็บ่เอา อ๋อ อืมแต่น้ำจิ้มเฉพาะของมันนี่มีบ่แม่ บ่มีเนาะ ก็คือน้ำจิ้มนี่ก็เป็นแบบว่าร้านลาบร้านอหย่างเนาะน้ำจิ้มผมน้ำจิ้มแจ่วเฮานี่เนาะ บ่มีลูก จ้ะ เออเนี่ยใช่
แม่เคยเห็นไส้กรอกอันกลมๆน้อยๆบ่

แบบนั้นมีค่ะน้ำจิ้มเขาออกหวาน

มันมีแบบว่าขิงดองมีอหย่างนำบ่ ฮะ

ขิงดองมีพริกทอดมีอย่างอยู่กิน มีมีมีมีลูกมี
มีมีขิงสดก็ได้ ขิงสดก็ได้ไอ้พวกผักกาดผักกะหล่ำมีหยังสิล่ะกินสดๆห่อกันไปเลยไง

คุณยายคำพองเนี่ยบอกแบบนี้ต้องมีน้ำจิ้มขมมันถึงจะอร่อย
ผมก็เลยไปหาน้ำจิ้มขมทางฝั่งอีสาน
หรือว่าแจ่วขมเนี่ยคืออะไรคุณ
แจ่วขมก็คือแจ่วที่ใส่ดีวัวหรือใส่เพี้ย อ๋อ

ขมอ่ำลำแปลว่าขมกลมกล่อมขมนวล

แต่จะมีรสขมอ่ำหล่ำซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์
เขาก็เลยอาจจะมีน้ำจิ้มแจ่วขมให้แจ่วขมทำยังไงคุณผสมอะไรบ้างน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลพริกขี้หนูแห้งคั่วป่นข้าวคั่วโขลกต้นหอมซอยหอมแดงซอยผักชี
ฝรั่งซอยและขาดไม่ได้คือน้ำดีวัว
เดี๋ยวนี้เขามีน้ำจิ้มดีวัวสำหรับปรุงรสขายเป็นสำเร็จเลยนะ
ก็เลยเอามาใส่แบบนี้ให้มันมีขมเล็กนะฮะ
เอาไปจิ้มกับไส้กรอกอีสานเนี่ยไอ้เม็ดเล็กแบบนี้ย่างร้อนนะคุณนะ
แล้วเอามาจิ้มน้ำจิ้มเขาบอกว่าโอ้ยเด็ดนักแหละ
เออนะฮะบางคนบอกเอ๊ะไม่ใช่จิ้มน้ำจิ้มไก่

ไม่แต่ว่าบางพื้นที่เขาก็บอกว่าก็กินกับน้ำจิ้มไก่

ใช่อันนี้คุณผู้ชมต้องลองดูค่ะ

ดิฉันก็เลยไปดูในเพจสอขอนแก่น
เขาบอกว่าไส้เกาะอีสานแอดมินมาโพสต์เลยนะ

จะต้องจิ้มน้ำจิ้มหรือไม่จิ้มอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบ อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่าเอาจริงวิธีการทาน
ในแต่ละภูมิภาคแต่ละท้องที่มันก็ไม่เหมือนกัน
แล้วน้ำจิ้มส่วนใหญ่ที่ทานคู่กับไส้กรอกอีสาน

มันตัดกับรสชาติไส้กรอกอีสานไงคะ เพราะว่าเขาจะเค็มๆเปรี้ยวๆใช่ไหม อ่าฮะ
คือพอกินไส้กรอกที่มันเค็มเปรี้ยว
แล้วมีน้ำจิ้มหวานเผ็ดเนี่ยมันก็จะนัว

ดังนั้นการกินเป็นการเพิ่มมิติให้กับรสชาติ

ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อกี้คุณยายคำพองบอกจิ้มน้ำจิ้มแจ่วขม
มันก็ขมหน่อย ตัดกับเปรี้ยวนะฮะ ถูกต้อง
คุณผู้ชมกินเลยไหมชิมให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
อันนี้ไส้กรอกอีสานนะไปสั่งซื้อมาข้างเนี่ยนะฮะ

ที่จะกินไส้กรอกอีสานกับน้ำจิ้มไก่

ก็เนี่ยมันจะนัวหน่อยไหม
หรือใครที่แบบลองแล้วบอกได้นะคุณผู้ชม
แนะนำเรามาก็ได้เป็นไง เนี่ย อร่อย อร่อย

เห็นไหมบอกแล้วว่ามันก็จะได้อีกมิติหนึ่ง

ปกติไส้กรอกอีสานมันจะมีความแห้งอยู่ถูกไหมคะ
แต่พอจิ้มน้ำจิ้มไปมันก็จะชุ่ม
มันก็จะมีความแบบฉ่ำของน้ำจิ้มหน่อย

แนะนำกินคู่กับแฟนครับ
อร่อยดีแต่ถ้าเกิดกินคู่กับกิ๊กอร่อยกว่าครับ

คุณผมไม่มีปากพูดแล้ว

ได้ลองลิ้มชิมรสไส้กรอกอีสานที่มีน้ำจิ้ม
แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้หลายคนนะ
จะรีบไปหาแล้วไปหาซื้อไส้กรอกแบบนี้มาลองชิมกัน